มุดประการนี่สิคุณยายเด็ดมาก
และเด็ดที่สุดคือใจของท่านท่านอายุเจ็ดสิบหกปีแล้ว
ผู้ชายมันขี่มอเตอร์ไซค์มาหน้าร้านขายของชำของท่านครับ
นึกออกใช่ไหมครับว่ามันจะทำอะไร
มันเอาของลับออกมาแล้วก็ช่วยตัวเองครับ
คุณยายบอกเห็นท่าไม่ดีฉันใจเด็ดนะ
คว้ามีดปลายแหลมไปเลยออกมาจะป้องกันตัวครับมันเพ่นแนบเลยฮะไปดูครับ
กล้องวงจรปิดที่ร้านขายของชำที่นี่แหละครับ
ที่พระประแดงสมุทรปราการจับภาพเอาไว้ได้นะฮะ
คุณยายเมื่อกี้เห็นนั่งอยู่แล้วใช่ไหมครับ
คุณยายอายุเจ็ดสิบหกปีเจ้าของร้านนั่งอยู่ในร้านครับ
ก็มีชายคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้าน
คุณยายหันไปมองครับหันไปมองคิดว่าโอ้สงสัยเป็นลูกค้ามาซื้อของนะฮะ
ปรากฏว่าชายคนดังกล่าวนะครับนั่งคล่อมอยู่บนนะฮะ
บนอานรถจักรยานยนต์นี่แหละครับ
แล้วมันช่วยตัวเองโชว์ครับคุณผู้ชมฮะ
โชว์คุณยายเนี่ยคือรู้ว่าคุณยายมองไปไง
ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับคุณยายที่ปรากฏในคลิปครับ
ชื่อคุณยายสมจิตโพลังเศรษฐีท่านเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคุณนักข่าวบ่ายสองได้
ผู้ชายคนหนึ่งผอมสูงสักประมาณ๑๗๐เซนติเมตรได้
สวมเสื้อลายสก๊อตแขนยาวสีแดงดำชมพู
กางเกงยีนขายาวครับขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย

ขี่รถวนไปวนมาอยู่สามสี่รอบ
ซึ่งเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรคุณยายบอกแบบนั้น
คิดว่าสงสัยจะแวะมาถามทางหรือไม่ก็แวะมาซื้อของเหมือนเช่นเคย

นี่แหละฮะ หยุดรถที่บริเวณหน้าร้านนะครับ
นี่เป็นภาพจังหวะที่เวียนไปเวียนมาอยู่
จากนั้นมาหยุดรถหน้าร้านแล้วก็ทำท่าเอามือล้วงเข้าไปในกางเกง
คิดว่าสงสัยจะหยิบโทรศัพท์
แต่พอเห็นมันไม่ใช่โทรศัพท์นี่นะฮะ
ผู้ชายคนนี้ล้วงของลับของเขาออกมาแล้วช่วยตัวเองโชว์
แบบไม่อายฟ้าดินเลยคุณยายเล่าแบบนั้น
คุณยายกลัวครับ กลัวใจหนึ่งกลัวใจหนึ่งกล้าใจหนึ่งเด็ดนะครับ
หยิบมีดปลายแหลมจะเตรียมเอาไว้ป้องกันตัว
แล้วก็ตะโกนเรียกหลานให้ออกมา
ชายคนนั้นมันเห็นท่าไม่ดีครับเก็บของมันก่อนเลยนะฮะ
แล้วรีบขี่รถหนีไปเอาฟังคุณยายเล่าอีกทีฮะ ฉันก็ไม่มองก้มทำไม่นี่อีก ทำไวทำ
เอาแงนแล้วมองทีเอ้ามันชักมาแล้ว ทำเนี้ย เออสองมืออีมือนี้มันก็วางตรงนี้นั่นเกงมันไอเราก็นึกว่ามันฟักโทรศัพท์จะโทรหา หาญาติหรือว่าเออเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย
นึกกลัวแล้วสิมันชักคุณนะก็ไปเรียกหลานมา
หลานนี่มันมาเอามันไปไหนแล้ว
อุตะมันไม่ใช่โทรศัพท์ ครับ
นี่แหละฮะคุณยายยังเล่าต่อบอกว่าหลังเกิดเหตุก็
รีบเอาภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับไปเป็นหลักฐานแจ้งความ
คือตอนนี้กลัวแล้วล่ะคือกลัวเพราะอะไร

มันทำมันจะทำแค่โชว์ไหมคราวนี้

ขณะที่ตำรวจพอรับแจ้งความเสร็จปั๊บลงพื้นที่นี่แบบนี้ครับ
ทำงานไวนะฮะ
คือไปหาตัวแกะรอยหาตัวผู้ก่อเหตุ
ตำรวจบอกว่าจะพยายามติดตามตัวชายคนนี้

ถือว่าถือว่าเองเนี่ยนะเป็นภัยสังคมนะฮะ
โชว์ทั้งคนสูงอายุนะ